ก็บอกว่ารถโบราณคันนี้เนี่ยนำเข้าผิดกฎหมาย จงใจหลีกเลี่ยง ภาษี อืมอืม
แต่ว่าในอีกมุมนึงค่ะทางทีมทนายความและหลวงพี่น้ำฝนก็ตั้งโต๊ะแถลงเหมือนกัน
ยืนยันว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยมีหลักฐานที่จะมาชี้แจงยืนยันด้วยค่ะ
พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
พร้อมด้วยนายสุพัฒพฤษนิติศาสธรวัยยาวัจกร
และประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายวัดไผลล้อมและทีมทนายความ

ออกมาระบุว่ารถโบราณยี่ห้อแพนเทอร์ที่หลวงพี่น้ำฝนครอบครอง
เป็นรถนำเข้าผิดกฎหมายเข้าข่ายหลีกเลี่ยงภาษีอากร
นายสุพัฒน์พจน์บอกว่าฝ่ายกฎหมายวัดไผลล้อม
พร้อมที่จะแสดงเอกสารหลักฐานทั้งหมด
เพราะมั่นใจว่าไม่ได้กระทำความผิด
ถึงตรวจสอบแต่รถพระรถหรูคันอื่นทำไมไม่ไปตรวจ
ขอยืนยันว่ารถคันนี้เป็นรถที่ญาติโยมนำมาถวาย
ให้ใช้ตั้งโชว์เป็นกุศโลบายเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าวัด
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่น
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่ารู้สึกได้ถึงความผิดปกติ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทุกอย่างก็ต้องว่ากันไป
ตามพยานหลักฐานรถคันนี้นำเข้าประเทศถูกต้อง
ตามขั้นตอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสำแดง
เสียภาษีอากรโดยมีลูกศิษย์เป็นผู้ดำเนินการให้
ยืนยันว่าไม่เคยคิดหลบเลี่ยงภาษีอีกทั้งยังจ่ายภาษีอากร
และต่อทะเบียนตามกฎหมายทุกประการค่ะ
ถ้าอาตมาจงใจที่ไปหลีกเลี่ยงภาษี โยมต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ ทั้งศุลกากร สัมปสามิต กรมการขนส่งทางบกครับ ว่า เขาเป็นผู้ออกมาให้นะครับอาตมาไม่ได้ไปใช้เส้นใช้สายนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปถามตรงนั้นมากกว่าที่จะมาถามอาตมาว่าอาตมาผิด
นอกจากนี้นะคะหลวงพี่น้ำฝนยังย้ำด้วยค่ะว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยหลบเลี่ยงหรือหนีปัญหา
ไม่อยากจะมองว่าที่เกิดขึ้นทุกวันนี้
เป็นเพราะถูกนำไปเป็นคู่เทียบกับกรณีรถเบ้นโบราณ
ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งก็จะใช้สติปัญญาวิเคราะห์ปัญหา
เพื่อแก้ไขตามคันลองพระพุทธศาสนา
มีหลายคนถามมาว่าจะฟ้องกลับ ดี เอส ไอ หรือไม่
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าบอกเลยว่าไม่จำเป็น
เพราะเราต่างก็มีหน้าที่เป็นพระสงฆ์ไม่มีหน้าที่จะไปโกรธใคร
แต่ถ้าฝ่ายกฎหมายจะฟ้องนั่นก็เป็นอีกเรื่องค่ะ